ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะมีคนไลฟ์เฟซบุ๊กนะคะ
ต่อว่าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละ
บอกว่าไล่แฟนนุ่มกลับบ้านที่เขาไม่มีสิทธิ์ในการรักษาพยาบาล
แต่จริงแล้วแฟนนุ่มเนี่ยเขากำลังเจ็บหนักเลย
ล่าสุดทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจงแล้ว
แต่ไปดูคลิปกันก่อนที่เขามีการสดผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
แฟนสาวของคนเจ็บก็เป็นคนสดผ่านเฟซบุ๊กนะคะ

ที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละ
แต่ด้วยความที่ไม่ได้มีสิทธิ์รักษาที่โรงพยาบาลนี้
โรงพยาบาลก็ไล่กลับไม่ยอมรักษาให้
เข็นมาบอกกลับไปรักษาที่บ้านนี่จริงตอนไลฟ์นี่ร้องไห้ด้วยเนาะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบเจ็ดตุลาคมนะคะ
คนก็เลยวิจารณ์หนักมากคือวิจารณ์โรงพยาบาล

ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคนที่เขาสดผ่านเฟซบุ๊ก
ทางฝั่งที่เขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหายก็คือ

อยู่ที่ห้องเช่าแถวสุธิศาลนะคะ

นายเอกรินปวดหลังหนักมากเดินไม่ได้เลยค่ะ
ก็เรียกรถกู้ภัยให้พาส่งโรงพยาบาลเป็นครั้งที่สอง
ปรากฏว่าพอไปถึงห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาล

เจ้าหน้าที่มาบอกว่ากลับไปรักษาต่อที่บ้านก็แล้วกันนะ
เพราะว่าคุณหมอเอ็กซาเรย์แล้วไม่มีความผิดปกติอะไร
ประเมินอาการแล้วพ้นขีดอันตราย
แต่ตัวคนเจ็บตัวนายเอกรินบอกว่า

อยากจะนอนต่อที่โรงพยาบาลให้หมอดูอาการอีกหน่อยได้ไหม
แต่เจ้าหน้าที่ก็ให้จ่ายเงินค่ารักษาพยาบาล
แล้วเข็นเปรย์มาหน้าอาคารแล้วก็บอกให้กลับบ้านนะคะ

กลับบ้านเท่านั้นแหละรับยาเสร็จกลับบ้านเลย
แล้วพอถึงเวลาเขาเข็นเราออกมาไว้
หน้าตึกแบบไม่เหลียวแลเลยอะค่ะ

เพราะว่าน้อยเนื้อต่ำใจที่เขาไล่

ไปไว้ข้างถังขยะแม้กระทั่งมีพยาบาลเจ้าหน้าที่ท่านอื่นเดินผ่าน
ก็ไม่มีใครมาถามว่าคนไข้คนนี้จะกลับบ้านใช่ไหม
เดี๋ยวผมช่วยยกขึ้นให้ถ้ามีน้ำใจถามแค่เนี้ย
เราก็ไม่ติดใจอะไรหรอกค่ะแต่เนี่ยคือทุกคนอะเมินกันหมดเลย
อืม ซึ่งต่อมานะคะนายเอกนรินก็กลับมาพักรักษาตัวอยู่ที่ห้องเช่า
แล้วก็มีการโพสต์เลขบัญชีธนาคารขอรับบริจาคค่ารักษาพยาบาล
ทีนี้ค่ะมันก็เกิดประเด็นดราม่าที่ว่าชาวเน็ตก็ตั้งข้อสังเกตว่า
คุณป่วยจริงหรือเปล่า หรือคุณต้องการสร้างกระแสเพื่อขอรับเงินบริจาค
คุณป่วยหนักขนาดไหนคุณเดือดร้อนขนาดไหน
นายเอกนรินก็เลยบอกว่าป่วยจริงครับ มีอาชีพเป็นนักแสดงตัวประกอบเป็นสตันท์แมนนะคะ
แล้วก็ที่ไม่สบายเนี่ยเป็นเพราะว่ากระดูกทับเส้นประสาทป่วยมาสองเดือนแล้ว
ปวดหลังจนเดินไม่ไหวทำงานไม่ได้แฟนก็ต้องออกจากงานมาดูแล
แล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลด้วย
ประกันสุขภาพก็อยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดอุดรธานี
ดังนั้นพอมารักษาตัวที่กรุงเทพก็ต้องจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลเพิ่ม
ตอนนี้ยังค้างค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทค่ะ ตอนนี้พี่ผมอยาก รักษานะแต่ว่าถ้าให้ไปโรงพยาบาลเดิมพี่ผมไม่ไปแล้วอะมันบั่นทอนจิตใจอะพี่ทรมานมากพี่ผมอยากตายด้วยซ้ำวันนั้นผมพูดในเพจว่าผมอยากโดดน้ำตายอยากโดดตึกตายพี่คือว่า
ถ้าความคิดผมนะถ้าโดดตึกตายโดดน้ำตายทีเดียวมันก็หายไปเลยไง แต่เนี่ยมันทรมานทุกวันนะพี่คิดดู อืมอันนี้เป็นมุมของคนป่วยนะคะแต่ว่าล่าสุดนะคะทางโรงพยาบาลได้ออกแถลงการชี้แจงแล้วนะคะ
นี่ค่ะโรงพยาบาลราชวิถี บอกว่าผู้ป่วยคนนี้มารักษาที่โรงพยาบาลสองครั้งค่ะ
ครั้งที่หนึ่งก็คือสิบหกตุลาคมที่ผ่านมามีอาการปวดหลัง
รักษาให้ยาบรรเทาอาการสังเกตอาการในห้องฉุกเฉินตรวจเอ็กซเรย์ไม่พบ
สิ่งผิดปกติก็เลยให้กลับบ้าน ส่วนครั้งที่สองก็คือ สิบเจ็ด ตุลาคม ผู้ป่วยมี
อาการปวดหลังเหมือนเดิมคุณหมอตรวจเพิ่มเติมทางห้องปฏิบัติการพบว่า
ปัสสาวะผิดปกติ ค่าน้ำตาลในเลือดสูงมากในระดับที่อาจเป็นอันตราย
คุณหมอก็รักษาด้วยการให้น้ำเกลือทางหลอดเลือดดำแล้วก็ฉีดยาบรรเทาอาการปวดทางน้ำเกลือค่ะ
ผู้ป่วยก็พักสังเกตอาการในห้องฉุกเฉินแปดชั่วโมงไม่พบอาการผิดปกติที่มีความเสี่ยง
ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการก็ดีขึ้นก็เลยให้กลับบ้านไปพักฟื้นต่อที่บ้าน
นัดตรวจติดตามอาการต่อที่แผนกผู้ป่วยนอก ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้ก็คือวันพรุ่งนี้
ทางโรงพยาบาลราชวิถียืนยันว่า ให้การรักษาตามมาตรฐานวิชาชีพ
ตามความเร่งด่วนฉุกเฉินทางการแพทย์

ไม่ได้ทอดทิ้งตามที่กล่าวอ้าง
ในวันที่ผู้ป่วยมารับการรักษามีคนไข้ในห้องฉุกเฉินสามสิบราย

เพื่อให้ผู้ป่วยทุกคนได้รับการรักษาอย่างเท่าเทียมตามกำลัง
เมื่อผู้ป่วยสิ้นสุดภาวะฉุกเฉินแล้ว
ทางโรงพยาบาลก็เลยจำเป็นต้องให้ผู้ป่วยกลับบ้านไปพักฟื้นต่อที่บ้าน
แล้วก็นัดให้มารับบริการต่อที่แผนกผู้ป่วยนอก
อันนี้โรงพยาบาลยืนยันแบบนี้

ตามหลักมาตรฐานวิชาชีพทุกอย่าง
ส่วนเรื่องการขอรับบริจาคเงินค่ารักษาพยาบาล
ทางโรงพยาบาลราชวิถีขอชี้แจงแบบนี้ค่ะว่า

และโรงพยาบาลไม่ได้เรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลส่วนเกินต่างๆจากผู้ป่วยด้วย
ก็ตรวจสอบกันต่อไปนะคะ
แต่ว่าจริงแล้วหลักประเด็นเรื่องคนไข้กับเรื่องหมอพยาบาลหรือโรงพยาบาลเนี่ย

เหมือนตอนที่แฟนที่เขาไลฟ์เนี่ยเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย

ใช่อันนี้มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเข็นรถผู้ป่วยไปวางหน้าตึกอยู่ข้างถังขยะ